นี้ก่อนคนร้ายเนี่ยไปยกเขาโอ้โหมันไปยกเขาบ้านใครวะ
ใครอะผู้คุมเรือนจำ ผู้คุมเรือนจำฮะ อุ้ย
แล้วมันเข้าไปลึกซะเละเลยของเอาไปในมูลค่าสักสามหมื่นบาทได้
ตำรวจกำลังตามตัวอยู่ครับ
เสื้อผงเสื้อผ้ารื้อหมดของข้างบนเนี่ยหายกระทั่งออมสินอะพี่
ไม่ใช่นี่ห้องครัวครับมันเนี่ยมันน่าจะปีนจากห้องน้ำ
ห้องน้ำมันมีรูมันเอากระจกเอาอะไรออก เละ
ไหมดอม โอ้โหนี่คือผู้คุมเหรอ อ่าผู้คุม
คือแกก็ทำงานไม่ค่อยอยู่บ้านไง อ๋อแล้วดูเลยลื้อแกบ้านแกซะเละเลย อ่าเข้าใจ
นายสุริยาเจาะสุนทรอายุสี่สิบสามเป็นผู้คุมเรือนจำจังหวัดตราดพาตำรวจสภเมืองตราด
ไปตรวจดูบ้านเลขที่ ยี่สิบทับห้า อำเภอเมืองนะอยู่ในเมืองนะจังหวัดตราด
หลังจากเข้าบ้านมาช่วงทุ่มหนึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองเนี่ยเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง
พบว่าโอ้โหข้าวของถูกลื้อค้นกระจัดกระจายทั้งบ้าน
ตรวจสอบพบว่ามีทรัพย์สินมีค่าอะไรหายบ้างท่าน
เครื่องใช้ไฟฟ้ากระปุกออมสินเบ็ดตกปลาที่จะมา เอา เบ็ดตกปลา ยังเอาอีกเหรอ โอ้ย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

โอ้โหแกบอกคำนี้คำนี้เนี่ยมันฝากไปถึงทุกคนที่คิดจะกระทำความผิดได้เลยครับ
เขาบอกว่าอย่าต้องมาใช้ชีวิตในเรือนจำเลย
ไม่มีเงินอยู่นอกคุก นะยังสบายกว่าอยู่ในคุกเป็นล้านเท่า ค่ะ
ฝากไปถึงคนร้ายคนอื่นที่คิดจะก่อเหตุด้วยก็แล้วกัน ถ้าไอ้โจรนะ
มันมาก่อเหตุแล้วเจอพี่สุริยาดูตัวเนี่ยตัวเบลเลอร์เลย

ไม่ได้ขู่นะแต่บอกอย่าทำผิดอีกเลย
อยู่ข้างนอกสบายดีแล้ว